กลับมาที่ประเทศไทยนะคะ ที่จังหวัดชลบุรีวันนี้เนี่ยมีอุบัติเหตุ
รถบัสโดยสารชนกับรถตู้จนรถเนี่ยตะแคงเสียหลักเลยนะคะ
แล้วก็ทำให้คนขับและผู้โดยสารที่มากับรถตู้บาดเจ็บไปสี่คน
ส่วนคนขับรถโดยสารค่ะอาศัยจังหวะชุลมุนเนี่ยหลบหนีไปนะคะ
ติดตามเหตุการณ์นี้พร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆจากรายงานค่ะ
ที่จังหวัดชนบุรีเกิดอุบัติเหตุรถบัสรับส่งพนักงาน
ชนกับรถตู้หน้าบริษัทแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่เจ็ดตะบนบ้านเก่า
อำเภอพานทองทำให้รถตู้สีบรอนเทา
เสียหลักพลิกตะแคงอยู่กลางถนนกระจกหน้าแตกท้ายรถมีร่องรอยถูกชน
ภายในรถมีผู้บาดเจ็บ สี่ คน ใกล้กันพบรถบัสรับส่งพนักงานจอดอยู่
ส่วนคนขับอาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไป ผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่าก่อนเกิดเหตุ
รถตู้กำลังจะเลี้ยวเข้าบริษัทแต่จู่รถบัสวิ่งมาด้วยความเร็ว
พุ่งชนท้ายรถตู้อย่างจังทำให้รถตู้พลิกตะแคงและมีผู้บาดเจ็บ
ที่จังหวัดเพชรชบูรณ์เกิดอุบัติเหตุรถกระบะพุ่งชนต้นไม้
ริมถนนสายวังโป่งชนแดนในพื้นที่หมู่เก้าตะบนวังศาล
อำเภอวังโป่งทำให้ด้านหน้ารถพังเสียหาย
ภายในรถพบนายสุรพลจันสุริยะอายุ หกสิบ ปีคนขับ
ซึ่งเป็นประหลัดอบตวังหินได้รับบาดเจ็บสาหัสติดภายในรถ
ผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่าก่อนเกิดเหตุนายสุรพลกำลังขับรถกลับบ้าน
อำเภอชนแดนแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถเสียหลักชนหลักลายก่อนจะพุ่งชนต้นไม้อย่างจัง
ที่จังหวัดตรังเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
พุ่งชนท้ายรถบรรทุกบนถนนโคกยูงควนขัน
ตะบนโคกหล่ออำเภอเมืองตรังที่เกิดเหตุพบนายเกรียงศักดิ์
ว่องวัยยุทธ์อายุเจ็ดสิบแปดปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์
เสียชีวิตจมกองเลือดรถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหาย
ก่อนเกิดเหตุรถบรรทุกจอดอยู่ไหลทางจู่ผู้เสียชีวิตขี่รถมา
ด้วยความเร็วพุ่งชนท้ายอย่างจังจนเสียชีวิต
คาดว่าด้วยความชะลาอาจมองไม่เห็นว่ามีรถบรรทุกจอดอยู่ข้างทาง

ที่จังหวัดพัทธลุงเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักพุ่งชนป้ายบอกทาง
เกาะกลางถนนสายเอเชียพัทธลุงตรัง
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบลนาท่อมอำเภอเมืองพัทธลุง

คนขับและผู้โดยสารที่นั่งมาด้วยได้รับบาดเจ็บสองคน

ก่อนที่กู้ภัยจะนำส่งโรงพยาบาล
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะสอบปากคำในภายหลัง

เกิดอุบัติเหตุรถยนต์นับสิบคันตกหลุมบนถนนสุขุมวิท
ช่วงสะพานข้ามคลองสะบาปในพื้นที่หมู่สิบ
ตำบลคลองนารายอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
ทำให้ยางรถแตกล้อแม็กซ์พังเสียหาย
ทั้งรถเก๋งและรถโดยสารเปิดไฟฉุกเฉิน

ตรวจสอบพบถนนช่วงนี้ชำรุดเป็นหลุมลึกขนาดใหญ่
กว้างเกือบหนึ่งเมตรปากหลุมเป็นชะง่อนหินยางมะตอย
ซึ่งเป็นสาเหตุหลักทำให้รถที่ขับผ่านมา

จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไข
ก่อนที่จะเกิดความสูญเสียขึ้นมากกว่านี้